เอกเอกเอก

ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

โมงเช้าไปจนถึงเจ็ดโมงหนึ่งชั่วโมงเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ

วันนี้วันศุกร์นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของการทำงานแล้ว
เดี๋ยวก็จะหยุดกันแบบสุดฤทธสุดเด็ดเลยนะคะ

วันนี้รถคงจะติดแบบว่าสุดฤทธิสุดเด็

ยกเว้นว่าใช้เงินในอนาคตไปแล้วก็จะเงียบอยู่ที่บ้าน

บอดสี

ตัวลายเขาไงเออ

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมกุฎวัฒนะพาดหัว
ตัวใหญ่ที่สุดของหน้าไทยรัฐในเช้านี้นะคะ
คือยืนยันว่าการปั๊มหัวใจนั้นตับไม่แตกค่ะ
เรื่องก็มีอยู่ว่าท่านผู้ชมที่ได้ตามข่าวมา

คือจากกรณีการเสียชีวิตของ
นายธวัชชัยอนุกูลอดีตข้าราชการที่ดิน ซึ่งถูกดีเอสไอจับและคุมขังไว้ในข้อหาออกโฉนดที่หาดภูเก็ตเจ็ดไร่โดยไม่ชอบนะคะมูลค่าหลายร้อยล้านเลย ห้าร้อยล้าน up อะพี่ เขาก็เลยถูกจับนะคะเพราะว่าออกโฉนดผิดเนี่ย อืม อืม
ในช่วงกลางคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า ก็เมื่อสองวันก่อนเนี่ย
ให้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ซึ่งโรงพยาบาลมงกุฎเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยเหลือ
แล้วต่อมาผู้คนนั้นตายนายธวัชชัยตาย
แล้วก็ถูกส่งไปที่นิติเวศ
ผู้ตายนั้นตายจากตับแตก
อาจจะเกิดจากการปั๊มหัวใจของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ตำรวจบอกว่าผู้ตายตับแตกและมีเลือดออกในช่องท้อง
ดังนั้นเมื่อวันที่หนึ่งกันยาเมื่อวานนี้ในแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ผมขอเรียนชี้แจงนักข่าวจำนวนมากที่สอบที่สอบถาม
ถึงกรณีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
ผู้ต้องหากรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นลายลักษณ์อักษรดังข้อความต่อไปนี้
เมื่อเวลาตีหนึ่งสิบตีหนึ่งจุดสิบก็คือตีหนึ่งสิบนาทีเนี่ย
มีคนเป็นลมหมดสติแจ้งมาอย่างนี้นะคะ
ให้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนั้นจัดชุดแพทย์ฉุกเฉินไปช่วยเหลือด่วน

เวลาตีหนึ่งจุดหนึ่งห้านี่นายแพทย์แบบลงละเอียดเลย
ในแพทย์ฉุกเฉินชุดแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาล
ไปถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วพบว่านายธวัชชัย
อยู่ในภาวะวิกฤตแล้วและต้องทำการช่วยฟื้นคืนชีพ
พอทำแล้วก็รีบนำตัวกลับมาที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ที่เมื่อเวลาตีหนึ่ง
ก็คือ สิบห้า นาทีผ่านมาทุกอย่างในภายใน สิบห้า นาทีหมดเลยนะฮะ

คือต้องใส่ท่อเช็คขึ้นหัวใจนะฮะชาร์จหัวใจ
แล้วก็นายธวัชชัยหัวใจหยุดหลายครั้ง
แต่ยังพอกระตุ้นให้กลับฟื้นขึ้นมาได้

พอตีสองสี่สิบคืออยู่ในห้องฉุกเฉินนานมาก

อาการของนายธวัชชัยยังคงเลวร้ายหรือยังวิกฤตอย่างต่อเนื่อง
ตลอดเวลาแต่ไม่รักษาชีวิตไว้ได้
จนเสียชีวิตในเวลาประมาณตีสี่สี่สิบห้าก็สองชั่วโมงต่อมา

เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงได้มาเคลื่อนย้ายศพออกไป

ต่อมาผมก็คือนายแพทย์เหรียญทองทราบว่า
ถูกนำไปชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตที่สถาบันนิติเวช

ในการปั๊มหัวใจนายธวัชชัยนี้ทำให้ตับแตก

ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตนักข่าวก็โทรมาถามนายแพทย์

ตลอดเวลาจนผมจะต้องออกมาตอบดังนี้นะครับว่า
ชุดในแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนั้น
ไม่ได้รับทราบข้อมูลว่ามีการผูกคอตายทราบแต่ว่าเป็นลม
ชุดในแพทย์ชุดแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ทำการช่วยให้ฟื้นคืนชีพนั้น
เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพดูสิยาวไหมเนี่ยเห็นไหม
มีการให้ออกซิเจนช่วยการหายใจมีการปั๊มหัวใจ

ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่การช่วยให้ฟื้นคืนชีพ
จะทำให้นายธวัชชัยขาดออกซิเจนตามที่แถลงมาจากทางทางทางทางนี้ ดี เอส ไอ นะฮะ
และการช่วยให้ฟื้นคืนชีพนี้
เป็นการช่วยแก้ปัญหาในการขาดออกซิเจนด้วยซ้ำ
คือเป็นการให้ออกซิเจนจะขาดได้ยังไงนะฮะ
และการปั๊มหัวใจในการช่วยฟื้นคืนชีพนั้น
บริเวณตำแหน่งของสวงอกซึ่งมีผลต่อหัวใจและปอด
และตับที่เป็นอวัยวะที่ว่าแตกอยู่คนละช่องท้อง

และการปั๊มหัวใจนั้นกระบวนการเนี่ย
จะไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าถูกกั้นโดยกระบังลม

และไม่ใช่สาเหตุที่ตกเลือดในช่องท้องได้
ผมขอเน้นย้ำว่าการช่วยฟื้นคืนชีพ

นายธวัชชัยอุณากูลตับแตกเพราะสาเหตุใด
โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไม่ทราบ
และนักข่าวต้องไปสอบถามจากนิติเวชผู้ชนสูตรโดยตรง
ส่วนคุณน้องชายเขาบอกว่าเขาเชื่อมั่นในการ
ในแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ส่วนตัวเขาเข้าไปหาพี่ชายเมื่อตอนตีสอง
ตอนนี้กำลังอยู่ในห้องฉุกเฉินเลย

ม่านตายังเบิกขยายอยู่ชีพจรและหัวใจยังเต้น

แล้วก็พยาบาลได้ชี้ให้ดูร่องรอยที่คอของพี่ชาย

ก็เห็นว่าเป็นรอยแดงเส้นเล็กรอบคอแต่ไม่ชัด

และพยาบาลบอกว่าที่เป็นรอยช้ำน้อยอย่างนี้ที่เห็นไม่ชัด

น้องชายเขาเองก็รู้สึกมีข้อสงสัยหลายอย่าง

คืออย่างหนึ่งเนี่ยคือตอนแรกเลยเนี่ยที่เขาไปเห็นศพเนี่ย
บอกว่าเอาผ้า
นะฮะผ้าเนี่ยไม่ตอนแรกบอกเป็นผ้าผูกก่อน
เป็นน่าจะเหมือนกับเป็นเส้นลวดหรือเป็นเส้นเชือกเล็กอะไรอย่างนี้

แล้วเขาก็เลยบอกว่าจริงแล้วพี่ชายเขาเนี่ยไม่เคยใส่ถุงเท้ายาว
ใส่แต่ถุงเท้าเท่าตะตุ่มแล้วจะเอามาผูกได้ยังไง

อันนี้คือมันเป็นข้อสงสัยของตัวน้องชายเขา
ตอนแรกบอกว่าจะเผาศพคือวันเดียวแล้วเผาเลย
สุดท้ายเขาไม่เขายังไม่เผาเขาจะเก็บศพไว้ก่อน ทางวัดก็บอกว่ามัน
ไม่มีธรรมเนียมนะถ้าวันเดียวต้องรอหน่อย นะก็ต้องลองดูคือคือเขาก็มองหลายสาเหตุเพราะว่าตัว
น้องชายก็บอกว่า ตัวพี่ชายก็มีมูลค่าสูง ใช่คือคือเหตุที่ติดเนี่ยเหตุที่ไปไปโดน ดี เอส ไอ จับเนี่ยข้อหามีมูลค่าสูงจริงๆนะฮะหลายร้อยล้านนาน อ้าวโอเคนะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่า ข่าวล่าสุดจากทางโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะที่เข้าไปเกี่ยว
ข้องเรื่องการทำ ซี พี อาร์ แต่ที่แน่ๆ

ปั๊มหัวใจไม่ทำให้ตับแตกเพราะตับอยู่นี่
ตับอยู่นี่ อยู่อย่างนี้ แล้วอยู่ข้างอยู่ข้างอยู่ข้าง ต้องมีแล้วมีซี่โครงบังด้วย
กระบังลมกั้นไว้อีกช่องหนึ่ง

คือถ้าปั๊มหัวใจแล้วตับแตกเราคงเราคงเสียวไส้เหมือนกันเนอะ

ขาดออกซิเจนอีกก็งงเหมือนกันนะ
ไม่รวมกันเรื่องแพทย์เราก็ไม่ได้จบมาไง

นี่นี่นี่ ข่าวนี้มันต้องของคุณใช่ไหม
พิษหวยสภาพต้นโพในซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบเจ็ด
แยกสามที่ชาวบ้านให้ความนับถือนำกระดาษเงินกระดาษทองมาจุดธูปไหว้ ไหม้ซะ นั่นไง
ตอนนี้ อ้าว ปะโท เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับคืออย่างนี้เขาบอกชาวบ้านเนี่ยนะฮะแห่จุดทูปหาเลขเด็ดต้นโพนะฮะ
ไฟลุกเผากระดังเก่าสาธุประดิษฐ์ลามติดรถเก๋งในอู่นะครับ
วอดไปอีกสี่คัน ตาย
ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเป็นโกดังเก็บของเก่านะฮะ
อยู่แถวเขตยานวานะครับไม่มีเลขที่นะฮะ
เข้าไปในซอยประมาณร้อยเมตรอยู่ใกล้กับชุมชนบ้านเรือน
ติดกันหลายหลังเลยทีเดียวนะครับพบแสงเพลิงลุกไหม้นะฮะ
จากโกดังเก็บของเก่าเนื้อที่สองไร่นะครับ
โดยอู่เปิดให้เช่าจอดรถด้วย
ขณะที่เพลิงลุกไหม้นะครับทำให้หลังคาของโกดังเก็บของเก่าเนี่ย
พังถล่มลงมาแล้วเปลวไฟเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ยังลามไปที่ รถยนต์ที่จอดอยู่ในอู่ด้วย รถเหรอ
ได้รับความเสียหายทั้งหมดเนี่ยสี่คัน รถใหม่เลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยระดมนะฮะฉีดน้ำสกัดเพลิงอยู่ประมาณสามสิบนาทีนะครับ
ก็เลยสามารถควบคุมเพลิงได้ ภาพเนี่ยนะครับ มีประกันไหมมีประกันไหม
ต่อมาได้มีการสอบสวนนะฮะนางมาลีแซ่เฮงอายุหกสิบห้าปีนะฮะ
ภรรยาของเจ้าของโกดังเก็บของเก่าก็เลยให้การว่า
ฮอแซ่เฮงไม่ใช่ยีฮอนะครับ ไม่ใช่ครับ
แก้ข่าวก่อนนะฮะอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของนะครับโดยเช่าต่อจากผู้อื่นนะครับอีกทีหนึ่งนะฮะ

เป็นโรงงานผลิตน็อตเนื้อที่สี่ไร่

แล้วก็โกดังเก็บของเก่าเนี่ยอย่างละสองไร่

ซึ่งอยู่ ติด กับโกดัง เก็บของ เก่า ไม่ กล้าหัวเราะขอโทษค่ะ
โดยจะมาไหว้ขอหวยกันเป็นประจำนะครับ
เพราะว่าวันนี้คือวันที่ไหม้เนี่ยเป็นวันที่หวยออกพอดี

ก็เลยมีชาวบ้านมาขอเลขเด็ดเป็นจำนวนมากนะครับ
ต่างเอาทูบมาจุดเอาเทียนมาจุดเอากระดาษมาเผา
ทางคนคุมสถานที่ก็พยายามไล่ชาวบ้านเนี่ยกลับไปตั้งแต่ตีสองแล้วนะครับ
แต่จากนั้นก็พบว่าเพลิงเนี่ยลุกมาขอหวยตอนตีสองเลยเหรอ

อหนักนะตีสองไปขอหวยเนี่ย
จากนั้นนะก็พบว่าเพลิงเนี่ยลุกไหม้ที่ต้นโพนะฮะ
เรื่องต้นนี้ทางเจ้าที่เองก็กำลังประสานทางกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ

มีการเสียหายไงก็ต้องครอบคลุมกันอยู่แล้วเนี่ย
แน่นอน วันนี้ข่าวเด็ดๆทั้งนั้นช่วงแรก
ต่อไปนี้อยากเป็นมหากราบแน่นอนเลยทีเดียว
เหมือนอย่างที่เราได้ทราบกันแล้วนะ
ที่คุณอ้ำอภิชาติแล้วก็คุณนัทมีเรีย

ใช่แล้วก็เขาก็บอกว่า
ไม่ยอมจ่ายตังค์ให้กับนักแสดงหกคน

แต่ผลปรากฏว่าคุณอ้ำเขาบอกว่า

เพราะว่ามีตัวกลางที่เป็นโมเดลลิ่งของคุณปอ
เนี่ยนะฮะเขาบอกเขาจ่ายไปแล้ว

ปอไม่ได้เพราะปอปาออ่างก็คือปอ
แต่มันมีลอลิงก็ต้องเป็นปอ

ปอแบบจองปอ

แล้วกำลังจะเล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชม

ลำดับไปก่อนแล้วจะได้เดี๋ยวเข้าใจกัน
เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่ามันซับซ้อนซ่อนเงื่อนยอกย้อน
โยนกันไปก็โยนกันมา ถูกคืออย่างนี้นะเอาฟังดีๆนะ เพื่อนทรยศ
เสร็จแล้วเนี่ยพวกนักแสดงก็ออกมาแจ้งความว่ายังไม่ได้สตังค์

คุณอ้ำบอกว่าผมจ่ายเงินให้หมดแล้ว
เข้าใจไหมก็ไปเอากับโมเดลลิ่ง

คุณปอเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม

เอาทนายความออกมาชี้แจงเลยนะคะ

เขาส่งมาคุณหนุ่มหล่อแต่แล้วเขาก็ไม่บอกต่อ

วันนี้คุณเครียดทั้งวันแหละเพราะเขาจะไม่ตอบแล้ว

ทำไมแก้มตอบมากเลยวันนี้
วันนี้ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงรองพื้น ไปทำอะไรมา

เลยปัดแก้มกะจะให้เป่งปาก เป็นหน้าจอ จะฟังไหม

คุณปอกล่าวว่า อย่างนี้นะ
คุณอ้ำเนี่ยเขามีบริษัทชื่อ
ชื่ออะไรวะอะไรวะ

ไม่ใช่นี่ทนายเขา

คุณปอนเนี่ยเขาก็เลยส่งทนายคนนี้เนี่ยมาออกมาชี้แจง

ก่อนอื่นต้องชี้แจงที่อ้ำ
ที่เป็นคู่สัญญาผลิตละครเจ้าเวหาทั้งสามภาค
โดยอ้ำกับคุณวินัยก็คือคุณปอเนี่ยนะ
คุณอ้ำกับคุณปอเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดี

ตอนนี้เนี่ย คุณปอลเขาจะเป็นคนสนับสนุนคุณอ้ำมาตลอดระยะเวลา โอ้นานมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น
เขาก็จะเป็นเหมือนเป็นผู้จัดการโอเคไหมนะ
จนกระทั่งเป็นการสนับสนุนให้มาเปิดบริษัทหกหนุมาน
เขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้

มีเอกสารการอนุญาตใช้บทประพันธ์
จากผู้สร้างสรรค์โดยตรงแล้วก็ได้สิทธิ์
จึงมาผลิตละคร
โดยให้อ้ำซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทหกฮานุมานเนี่ย

โดยการสร้างเจ้าเวหาทั้งสามภาคเนี่ยนะ
โดยบริษัทหกฮานุมานจะเป็นคนผู้ว่าจ้าง
คืออย่างนี้ให้คุณอ้ำออกหน้า
เสร็จแล้วก็ให้คุณอ้ำเนี่ยมาว่าจ้างคุณปอล
ฮานุมานมาว่าจ้างบูลิเบิลนะ
ในจำนวนเงินสามสิบเก้าล้าน
โอเคนะเข้าใจตรงนี้แล้วนะ
ในภาคแรกเนี่ยแบ่งออกเป็นหกงวดโอเคไหม
โดยฝั่งฮานุมานเนี่ยชำระไปแล้วสองงวด

เข้าใจไหมจากสามสิบเก้าล้านเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดหกงวด
จ่ายออกมาแล้วนะคุณอ้ำจ่ายออกมาแล้วสองงวด
เป็นค่าจ้างผลิตแล้วก็ค่าถ่ายทำประมาณสิบเจ็ดล้านบาทโอเคไหม
แต่ ก็จะหายไปยี่สิบหกล้านนะพี่
ถูกแต่ยังไม่จ่ายอีกยี่สิบสองล้าน
ถูกไหมไม่ใช่ยังไม่จ่ายยี่สิบสองไง
จ่ายไปสิบเจ็ดก็ยังไม่จ่ายยี่สิบสองโอเคนะเก้าล้าน
ทำสัญญาจ้างนักแสดงหลักหกคน
รวมหกคนสามสิบเก้าล้านบาท

โดยสัญญาจ้างและจ่ายเงินกับหานุมานโดยตรง
ตอนนี้คุณอ้ำได้เงินมาหมดแล้วโอเคไหม
ซึ่งระหว่างนี้คุณปอ ก็ติดต่อทางอ้ำโดยตลอด

คุยกันถึงเรื่องเงินที่ยังค้างชำระกับบูลิเบิล

จ่ายเงินค่าพรีเซนเตอร์ให้กับหนึ่งในนักแสดงของเรื่องก่อน
โดยพูดคุยกันทางไลน์

เป็นจำนวนเงินหนึ่งล้าน เก้าแสนบาทหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะ หกแสน
ก็เมื่อวันที่สองมีนาคม
ถึงตอนนี้เนี่ยคุณอ้ำก็ยังค้างชำระเงินอยู่
โดยต่อมามีค่าจ้างผลิตภาค๒
ที่ถ่ายไปแล้วอีกสี่ล้านห้าแสนบาทซับซ้อน

เพราะว่ามันเริ่มทำงานกันไปเรื่อยไงเริ่มนะ

อันที่สองมาถ่ายแล้วก็สี่ล้านห้า

ค้างเงินบูลิเบิลทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
เข้าใจคำนี้ไหม หยุดผลิตไปก่อนมีผลิต
ก็นี่ไงเออมีผลิตไปแล้วด้วย

ต่อมา อ้ำกับปอ
ก็พูดคุยเรื่องค่าชำระค้างค่าค้างชำระเงินอยู่ตลอด
เวลาไม่ได้เงียบหายไปไหน
คุณปอก็สอบถามไปยังทางทรู
ว่า โดยรับทราบว่าได้จ่ายค่าจ้างให้กับบริษัทหกหนุมานไปเรียบร้อยแล้ว

แต่ตนไม่ทราบจำนวนเงินที่จ่ายมา
อ้ำก็ได้อธิบายแล้วก็ให้ข้อมูลว่า
จ่ายเงินโดยนำใบเสร็จรับเงินที่ชำระทางบูติเบิลจำนวนสองงวดมาแสดงให้ดู อ่า โอ้โห

โดยที่ทางคุณปอเองเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ใช่โมเดลลิ่งอย่างที่คนกล่าวหา

ไม่ได้เป็นโมเดลลิ่งเป็นบริษัทผลิตละคร
การทำสัญญาว่าจ้างผลิตละครก็ไม่ใช่สัญญาจัดหานักแสดง

ไม่ใช่แต่ทำไมหกฮนุมานถึงขอให้ระบุในใบเสร็จรับเงินว่าเป็นค่า

เป็นในนามของบริษัทหกฮนุมาน

มาจ้างทรัพย์ต่อโดยการไปจ้างทางคุณปอเนี่ย

ผลิตละครโดยการที่มอบหมายว่า

ส่วนผมเนี่ยรับผิดชอบแค่นักแสดงหลัก
เออจะให้ไปทำไม

มึงยังไม่ต้องไปซาอุเตะบอล

บริษัทหกฮนุมานเนี่ยให้เงินมา
ซึ่งเป็นเรื่องค่าจ้างนักแสดงเนี่ยนะ

ก็มั่นใจว่าจ่ายหมดแล้วทางอ้ำบอกจ่ายหมดแล้ว
ส่วนเรื่องการยกเลิกสัญญากับบูลิเบิล
เพราะมีการช่อโกง

ระหว่างอ้ำกับปอก็ไปเลิกสัญญาแล้ว

แต่เขาบอกว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่า

เขาก็จะยอมจ่ายให้กับหกนักแสดงนั้น ให้ให้กับที่ไม่ไปแจ้งความ อ่า ใช่ดังนั้นเนี่ย เอางี้สรุปเรื่องเรื่องของเรื่องเนี่ยตกลงคุณอ้ำจ่ายเงินให้กับคุณปอหรือยังอ๋อที่ว่าเป็น

โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ

หลายคนบอกปวดใจมากกับเหตุ
ที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ มีมั้งไหมสามสิบเก้าล้าน แรงแรง
โอเคมาที่ข่าวฟุตบอลไทยนะฮะกำลังเมาส์ข่าวคุณอ้ำกันอยู่เมื่อกี้ก็เลย
เหนื่อยฟังแล้วแบบเหนื่อย
เมื่อคืนนะฮะฟุตบอลซาอุไทยนะครับก็เรียกว่าหน้ากางขามากนะครับ
เพราะว่าซาอุเนี่ยชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นี่ไง
จนเจ้าถิ่นเนี่ยแทบไม่มีโอกาสยิงประตูเลยนะครับ
แต่กลับเสียจุดโทษปริศนาก่อนชนะไทยไปได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ

ฟุตบอลโลกนะฮะสองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
จากการแข่งขันรอบสองนะฮะ

นำทีมโดยชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ธีรสินแดงดานะฮะธีรทรบุญมาทันนะครับ

แล้วก็ศรีโรชัดทองเนี่ยอยู่บนมานั่งสำรองเท่านั้นนะฮะ
อ๋อเห รอ ส่วนนาทีที่เจ็ดนะฮะโอกาสแรกเป็นของทีมชาติไทยนะครับ
ธีรทรบุญมาทันนะฮะขึ้นมาทางซ้ายนะครับ
ก่อนจะเปิดเข้ากลางให้ธีรศักดิแดงดาเนี่ย

และซัดด้วยซ้ายแต่ไม่ผ่านมือของ
ยัสเซอร์อัลโมไซเลมนะฮะ
ช่วงท้ายครึ่งแรกนะฮะซาอุดีอาราเบียนะครับ

จบครึ่งแรกเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์
หลังจากนั้นนะฮะกลับมาเล่นกันในครึ่งหลังนะครับ

บอลได้ก่อนกระชากหนีแนวรับเจ้าถิ่นเข้า
อบเขตโทษ และซัดด้วยซ้ายเต็มๆบอลเนี่ยนะฮะพุ่งน่ากลัวมาก แต่ก็ยังไม่ผ่านมืออีก ผู้รักษาประตูโอ้โหนะฮะรับได้นะครับ เออเหนียวจริงนะ
แต่นาทีแปดสิบสามทีมชาติไทยเสียจุดโทษคุณผู้ชม

งงนะฮะก่อนผู้ตัดสินเนี่ยนะจะเป่าให้เป็นจุดโทษแบบไม่ลังเลนะครับ
ยิงให้ทีมชาติ ซาอุดิอาระเบีย ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับโอ้ย ร้อง
ทั้งที่รูปเกมเนี่ยเป็นรองของทีมชาติไทยนะฮะ

ช่วงท้ายเกมสหรัฐนะฮะเปิดบอลให้
ทริสตองโดสอดนะฮะขึ้นมาหม่งเข้าไปนะครับ
แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยยกธงล้ำหน้า

ควรจะต้องได้จุดโทษอย่างน้อยเนี่ยสองครั้ง แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้นะฮะแถมไทยเนี่ยยังถูกใบแดงไล่ออกไปด้วย
มันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดเหมือนกันนะ พอ

คือพอมาดูภาพแล้ว ก็ต้องได้อะ กรรมการอะไรยังไง

ผู้ตัดสินเนี่ยยังไง ผมว่ามัน ไม่รู้

ผู้ตัดสินไม่ค่อยไม่ค่อยแฟร์ เออ กวินบินได้

ปุ๋ยไม่ได้ลง เนอะ อ้าวโอเคนะครับก็
ต้องดูกันต่อไปนะฮะยาวหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องกลับมาเตะที่ไทยนะครับแต่ ผู้ตัดสินคนนี้จะ มาไหม เสร็จกูแน่เหรอเหรอ
พี่จะทำอะไรเขา ผู้ตัดสินเนี่ยจะมาไหมอยากรู้
ไปต่อไป พาไปเลี้ยงข้าวหน่อย

ไม่ไม่เออเรา ใส่ไข่เราใส่ไข่ อ้าว ต่อไป

แว้น จากจาก
เห็นไหมฮะมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์แว้นเข้ามา

ออกมาหมดปั๊บ ลง อ่า

เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะฮะที่ศรีราชา

กล้องเนี่ยบันทึกภาพกลุ่มเด็กแว้นนะฮะ
ไล่ตามทำร้ายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับ

อาการสาหัสยังไม่ฟื้นด้วย

เขาบอกว่าที่สามสิบเอ็ดสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ทางที่ตำรวจทางศรีราชาชนบุรีเนี่ย

กล้องวงจรปิดบริเวณตรงข้ามหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับ
สามแยกศรีวิชัยนะฮะที่ถนนเจิมจอมพล

ซึ่งสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้เมื่อตอนตีสองนะครับ
ขณะที่นายสามารถทรงศรีนะฮะ
อายุสิบแปดปีเนี่ยมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะครับ

ก่อนจะมีกลุ่มวัยรุ่นเกือบยี่สิบคน
ขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็รถเก่งเนี่ยตามมานะฮะ

สลบนิ่งอยู่บนพื้นหน้าร้าน

ก่อนจะกรูเข้าไปรุมทำร้ายนายสามารถอย่างเมามันนะฮะจนสลบคาที่นะฮะ
กองไปกับพื้นเลือดท่วมตัวเลย
จากนั้นก็ได้มีการขับรถแยกย้ายกันหนีไป

บ่ายวันเดียวกันผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามในวิเชียน

ทราบว่าอาการของผู้บาดเจ็บเนี่ยยังสาหัสอยู่มากนะฮะ
นอนไม่ได้สตินะต้องใช้สายให้ออกซิเจนอยู่
โดยแพทย์เบื้องต้นแจ้งบอกว่า
พบผู้บาดเจ็บมีเลือดออกในสมอง
ใบหน้าบวมช้ำนะครับฟกช้ำแล้วก็ศีรษะเนี่ย

ส่วนกรณีนี้ได้มีการสอบถาม คนที่เห็นเหตุการณ์แล้วเนี่ย
เชื่อว่าน่าจะมีการทะเลาะกัน

กลุ่มวัยรุ่นอาจจะแบบอยู่แถวนั้นเป็นกลุ่มเจ้าถิ่น
แล้วก็ทางคนบาดเจ็บเนี่ยผ่านมา
แล้วก็โดนแซวก็เลยตะโกนด่ากลับไป
กลุ่มวัยรุ่น ไม่พอใจก็เลยไปยกพวกมาทำร้ายร่างกาย พาพวกมาเลย

คนเดียวทำไมต้องมาขนาดนั้นผมไม่เข้าใจ

วัยรุ่นเองเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยอายุ
สิบสี่ สิบสาม สิบห้า ก็ไม่โดนคดี
แล้วก็ไม่โดนคดีไม่ติดคุกไปติดแค่

พอเป็นผู้เยาว์ก็ล้างประวัติ

พอออกมาฉันก็มาทำร้ายคนอื่นได้อีก อืม

มันน่าจะมีมาตรการหรือกฎหมายอะไรที่มาลงโทษเด็กวัยรุ่นพวกนี้ได้แล้ว
อย่าไปคิดว่าเขาเป็นเด็กนะเป็นเด็กมีเหรอฆ่าคนได้
ข่มขืนเด็กคนอื่นได้เนี่ยมันไม่ใช่เด็กแล้วนะ
เหนื่อยผม พูดแล้วขึ้น ต่อไปนะฮะพี่พี่ก็กุ้ม
ขี้เกียจพูด นั่นไง ดูแล้วอารมณ์อารมณ์แบบว่าจิต
ตกเลยอะดูหน้าเจ็ดนะคะคอลัมป
อันนี้คอลัมป์โลกโสพินนะฮะ
ผู้สูงอายุยังทำงานในนี้ดีค่ะจะรักษาสมองให้ว่องวัย
พี่ม้าเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะผมบอกเลยนะ

ว่าท่านเป็นคนที่มีอายุเกินกึ่งสัตวรรษคือเลยห้าสิบ

และยังคงมีงานมีการทำอยู่ก็จงให้นึกขอบใจพระเจ้าท่านเลย
เพราะเหตุว่าผู้ยังมีงานมีการทำและมีสติปัญญาดี
ได้ทำงานทำการเนี่ยเป็นคนที่นั่งนอนไม่ได้หรอก
คือพอได้ทำงานอายุเลยห้าสิบจะยิ่งว่องไวสมองจะยิ่งพัฒนา
การศึกษาทำให้รู้ว่าแม้คนเราจะอายุสักเท่าไหร่

ผู้ที่ยังคงมีงานทำไม่ว่างมือ
จะทำให้ความคิดอ่านนั้นยังแล่นดีตลอดจนความจำ
และการคิดหาเหตุผลก็ดีจดจำคำศัพท์ต่างก็ดี
หาเหตุผลก็ดีเหรอพี่ นี่แน่นอนแน่นอน
เราเจอว่าผู้ที่ยังคงทำอะไรอยู่เกือบทุกวัน
ยังคงมีสติปัญญาเฉียบแหลมคือทำงานทุกวันมันจะรักษาสมอง
โดยเฉพาะเรื่องความจำและข้อมูลต่างนั้นจะไม่หายไปไหน
แพทย์ประสาทจิตวิทยานะคะก็ยังกล่าวด้วยว่า
แนะนำไว้ว่าการมีวิถีชีวิตอันวุ่นวายนั้น

คืออย่าไปกังวลว่าโอ๊ยแก่แล้วยังไม่ได้พัก

คนที่บอกว่ามีภารกิจประจำวันที่หนักหน่วงนั้น
มักจะมีสติปัญญาดีโดยเฉพาะเรื่องการจดจำข้อมูล

ยิ่งห้าสิบอัพขึ้นไปแล้วยังทำงานอยู่นั้น

ดูอย่างแม่ดิฉันสิอายุเก้าสิบเอ็ดยังทำห่อหมกอยู่
นี่ไง ความจำดีหมดทุกสิ่งอย่างเออเนอะ
เออตายแล้วเอาไว้เดี๋ยวมื้อเย็น

แม่แม่ดิฉันแปดสิบก็สอนหนังสือ

ไม่ทับทางกันเราจะไม่ปีนเกลียวกับแม่พี่ม้า นี่เขาไปทาง

แม่ฉันก็จะเป็นแบบว่าฝีมือ
ดุด้วย
อ้าวเหรอฮะเป็นเป็นนักเรียนใส่กระโปรงเรียนอยู่ในกระโปรงเดียว

หนุ่มสอนรามก็ลูกศิษย์แม่

แหละเล่นบริชเล่นอะไรอย่างนี้

จริงหัวเขาจะแบบคิดตุ๊กอะไรอย่างนี้
นี่เขาบอกคนอ้วนไม่ควรคบกับ

ของมหาวิทยาลัยเบอร์

เขาได้ชี้แนะว่าคนอ้วนผู้พยายามลดน้ำหนักนะ

เพราะว่าในวงนินทาสโมสรบ่อย

เพราะจะยิ่งทำให้น้ำหนักลดลงยาก
ด้วยเหตุผลที่พูด
ผู้จะต้องลดน้ำหนักเนี่ย

มึงไม่อ้วนอยู่นั่นไม่ลดสักทีอย่างนี้
ไม่มีปัญหากับหนูเลยพี่

ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเลือกสนิทสนมกับ
ผู้ที่มีขนาดรูปร่างพอ
กันนั่นแหละ โอ้ไม่ไม่เพื่อนหนูผอมหมดเลย
เขาบอกว่าวารสารโรคอ้วนของอเมริกาเนี่ยเปิดเผยเรื่องนี้ว่า
นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบประเด็นเรื่องนี้จากการศึกษาวิเคราะห์นะ
ผู้ที่อยู่ในวัยสิบแปดถึงหกสิบห้าปีเนี่ยเกือบประมาณสักหมื่นคนเนี่ยนะ
โดยดูเรื่องการคบหาสมาคม
แล้วก็ความพยายามรักษาน้ำหนักของตัวเอง
ภายในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีดังนั้นเนี่ย
คือพอเวลาคนอ้วนมันไปคบกับอยู่กับคนผอม

เครียดเครียด ยิ่งเครียดยิ่งกิน
คนฝรั่งจะเป็นนะแก้ปัญหาด้วยการกิน

จากพี่ โรคภัยไม่มีก็ไม่เป็นไร

ช่วงหน้า ณเดชน์ยายาจูจุ๊บกันแล้ว ทำไม
ตายแล้วเสียงแบบว่าอู้

นักร้องหน้าใสแอปแมนซุกหนุ่มคู่ขาไว้ในคอนโด

เมื่อกี้เมาส์น้องณเดชน์กับยายาจุ๊บกัน
นี่ไงเล่นเอาแฟนคลับแบบแอบฟินกันไปตามๆกันเลยทีเดียว
แบบณเดชน์กันเลยนะฮะท่วงท่าเนี่ยไม่มีเขินอาย
จะบอกให้ โดยงานนี้พอมีโอกาสได้เจอก็เลยเข้าไปสอบถามกันเลยทีเดียวน่ารัก
ว่าเป็นยังไงเห็นว่าแบบควงกันไปทำบุญแล้วอีกแล้วเหรอจู
เหมือนเล่นนะ ณเดชน์ใช่ครับ
บอกว่าใช่ครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบสองตุลาเนี่ยนะครับ
ที่วัดป่ารัตนมงคลจังหวัดขอนแก่นเนาะ
วันก่อนเนี่ยยาย่าพูดผิดนะว่าเป็นอุดรธานีไม่ใช่นะครับ
แต่ว่าจริงเนี่ยคือจังหวัดขอนแก่นครับ
เราก็จะไปสร้างสาราที่ประดิษฐานพระพุทธเมตตานะครับ
เป็นสาระอเนกประสงค์ครับ
จริงเราก็ทำบุญกันทุกปีแหละครับ

โอเคก็เลยถามมาอย่างนี้เลยบอกว่า
ภาพถ่ายแฟชั่นล่าสุดเนี่ย เออ อันนี้ใคร
ที่พูดที่ใคร ที่พูดต่อไปก็จะเป็น ณเดชน์หรือย่า

พี่คะยาย่าค่ะยาย่าค่ะ
เสียงพี่เป็นเหมือนพวกโรคจิตเลยตอนนี้

ทำทำตามคำสั่งอะค่ะ ขึ้นจมูก
พี่ใหญ่อะค่ะช่างภาพไง
เขาบอกว่าเห็นกำลังกระซิบอะไรสักอย่างหนึ่ง

แต่จริงแล้วไม่ได้หอมนะคะ

ผมไม่เอามาบอกหรอกครับ

เห็นแล้วค่ะก็แต่ก็ไม่มีใครเข้ามา
แต่ว่าก็คงจะไปแซวนะกัน
ตามรูปหลายคนตีความมาเป็นภาพเล่าเรื่องอะค่ะเรา
เราสองคนก็ตกลงใช้คำว่าแฟนแล้ว

พี่ม้าเขาถาม

ยาย่าตอบบอกว่าเห็นแล้วค่ะแต่ไม่มีใครเข้ามาแซวในไอจีหนูนะคะ
แต่คงไปแซวกันตามรูปหลายคนตีความว่า
ภาพเล่าเรื่องเราสองคนตกลงใช้คำว่าแฟนแล้ว
ชอบจังเลยอะหลอกได้ ตกใจหมด
เราเดินออกไปเขาอยู่คนเดียวจะดีกว่าไหม เราจะได้
มีอีกภาพหนึ่งที่ณเดชน์เหมือนห่วงยายา
เอามาเอาผ้ามาปิดไม่ให้เราดูโป๊
ยายาก็บอกว่ามันเป็นโพสต์ค่ะ
ทุกรูปเนี่ยนะคะที่เราถ่ายก็คือถ้าโพสต์ที่ไหลกันไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
คุณหนุ่มกำลังไหล

ณเดชน์เขาก็เลยบอกว่าพี่ใหญ่เขาบอกให้จับเสื้อยายาหน่อยค่ะ
บ จริงไม่ได้โป๊หรอกครับเพราะว่าเป็นแค่เสื้อยืดเฉยเท่านั้นเอง
อย่างนี้แอบห่วงน้องใช่ไหม ณเดชน์ว่าก็ห่วงครับ เราเป็นผู้ชายเนี่ยมันไม่มีอะไรให้โปมากหรอก เหรอเหรอเหรอ โอ้โหเสียงเข้ม
ไม่จริงณเดชน์ณเดชน์มีอะไรให้โป้เยอะมาก ผู้ชายไม่มีอะไรให้โป้ได้ไง นี่ไง
เชื่อพี่เถอะว่ามีเชื่ออาเชื่ออา
เขาบอกอย่างนี้ไม่ค่อยมีใครอยากดูหรอกครับไม่จริงเนตเอ้ยเอ้ยอยากดูมาก
เรียกเขาว่าเดชเหมือนเขาเป็นแบบนัก เหมือนเขาเป็นแบบว่า เลงหรือว่าเล่นหนังบู๊อะไรอย่างเงี้ย นักมวย
แต่เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยแค่นุ่งสั้นก็ดูโปแล้วดูไม่มิดชิด
อีกคู่หนึ่งของเขาก็หวานป๊อกมากกี้
ฉันอยากให้ไปดูนั่นเลยพวกที่แต่งตัวไปงานอะไรนะมายา
ไม่เอา หนูกลัวปากพี่
พี่ม้าเห็นใช่ไหม เขาเขียนเลยบอกว่าเห็นหมดแล้ว
ดิ ขอดูสักรูปสองรูปนี้จะอดใจได้ไหม เออดู
ใจได้เดี๋ยวมีให้ดูด้วยเอาโทรศัพท์หาย
แล้วของขวัญนั้นเปิดเผยแล้วว่าเป็นตังหู
ปรากฏว่าเราสนใจเรื่องหวานเนี่ยพอแล้วเราขอเข้าเรื่องนี้เลยว่า

เกี่ยวกันแล้วแต่โอกาสที่เจอกันมากกว่า

เวลาผ่านไปนั้นต่างคนต่างก็รับงานของตัวเอง
ให้เจอกันยากเหตุเพราะเป็นอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ความเป็นเพื่อนที่อยู่ในใจไม่จำเป็นต้องโพสต์รูปให้คนเข้าใจ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ธุรกิจปาร์ตี้แลนด์ตอนนี้หมดสัญญาแล้ว
นั่นน่ะเหรอไอ้ที่อะไรนะ ที่เขาเป็นร้านไอติม

ไม่รู้สึกเสียดายเพราะสิ่งที่ได้มานั้นคุ้มค่าแล้ว
แปลว่าได้กำไรแล้วใช่ไหมใช่ไหมนี่ไง
ปรากฏว่าตอนนี้ก็เลยไม่เกี่ยวกับคนที่บอก
พอมีแฟนก็เหมือนกับไม่คู่จิ้นคู่ซีเก่าเนี่ย
เวลาทำธุรกิจนี่แบบเครียดนะ

ใช่ใช่ไหมเนี่ยป๊อกเนี่ยป๊อกก็ทำธุรกิจไปเถอะ
เพราะว่าเขาเป็นลูกสายธุรกิจใช่ไหม
อย่างเราเป็นนักแสดงอย่าไปทำอย่าไปดึงดวงเขาให้ตก

ก็โดนไปแล้วไงอีไอติมฟันฟัน
เปิดร้านต๊อกตรงด๊อกไม้
ที่คอนโด เขามีข่าวออกมาเขาบอกงี้หนุ่มนักร้องหน้าใส เอาอีกแล้ว หนุ่มนักร้องหน้าใสนะตอนนี้กำลังมาแรงคิดดีๆจะเป็นใครนะ ถึงตอนนี้บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จัก เขาว่าอย่างนั้นซุกหนุ่มกรรชัยเหรอ นี่มันคุณหนุ่มนี่ ไม่น่าจะใช่นะ หนุ่มนักร้องหน้าใส

เอ้า เพราะกระแสเนี่ยแรงขึ้นเรื่อยๆ ชื่อของเขาจะต้องถูกพูดถึงแน่นอนนะครับ พื้นเพของผู้ชายคนนี้เป็นคนเสียงดี แรกเริ่มก่อนเข้าวงการจะชอบอัดคลิปร้องเพลง ลง YouTube บ้าง นู่นนี่บ้างแล้วก็ดังขึ้นมาในโลกโซเชียลก็มีแมวมองเนี่ยมาชวน เข้าค่อะไรวะ เครียดเลยอะอะ อะ อะ รู้จักแต่ผู้ หญิงอะายเพลง จะมีงานเพลงในอนาคตแล้วตอนนี้ก็มีซุ่มถ่ายละครอยู่ด้วย
แคบเข้ามาแล้วแคบเข้ามา แล้ว เ ออนอกจากร้องเพลงแล้วยังร้องเล่นเต้นรำ
ก่อนเข้าวงการแหล่งข่าวที่เคยผ่านผู้ชายคนนี้มาเนี่ย
ก็เปิดเผยว่าเขาเนี่ยซุกคู่ขาไว้ที่คอนโดนะจ๊ะ
จะเป็นใครต้องไปสืบกันเอาเองนะจ๊ะ

คุมเคลือมากจนไปไม่ถูก
ก็คือสรุปแล้วเนี่ยนักร้องหน้าใสคนนี้

ไม่ดังกำลังจะดังเข้าค่ายเพลงไปแล้วนะครับ

มีผลงานในยูทูปมีคนเสียงดีมีคนตามดูเยอะ

ชอบถ่ายรูปลงอินสตาแกรมเกี่ยวกับเรื่องของความรัก
มีคนบอกว่ามีคนทายบอกว่าเป็นอ๊อฟปองศักดิ

เดี๋ยว ไม่ได้กำลังจะดัง ไม่ได้กำลัง เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ออฟ ออฟเขาดังแล้ว เออและอีกอย่างหนึ่งคือออฟเขาก็ grand opening ไปนานแล้ว แต่อัน ใช่
เขายังไม่แกรน ออฟเอ็กกี้ไม่ต้องลืออะไรกันแล้วออฟกับเอ็กกี้หรือว่าอะไรนะเบนเนี่ยไม่ต้องลือแล้ว
ดังนะ มีมีอะไรตามหลังไหมเดอะนู่นเดอะนี่

พี่มาไม่รู้พี่บอกถ้ายังไม่ดังไม่รู้

ระหว่างคุณหนุ่มเขียนนะฮะเราก็ขอพักสักครู่

เพิ่งเลิกกันไปแป๊บเดียวเออก็ดีเหมือนกันนะ
เลว ปูปูปูปายาเมื่อกี้นี้

ของของสุดฮอตคู่นี้นะคะ

ปรายาสวนดอกไม้เนี่ยเขาบอกว่ามีการควงคู่กัน

ก็เลยบอกว่าอันนั้นแน่ดีกันแล้วใช่ไหม
ก็เลยถามว่าคืนดีกับโน๊ตแล้วจริงหรือเปล่า

เขาบอกว่าไม่นะคะและไม่ได้ปากแข็งค่ะ

เป็นเพื่อนกัน แล้วปูยังใส่ใจและแคร์เขาอยู่
กันไหมก็ยังนะคะยืนยันอีกครั้งนะคะว่ายังยังยังแต่เราชอบไปไหนมาไหนด้วยกัน

คือเขาก็เป็นเพื่อนกันอะเขาเป็นเพื่อนกันอะผมว่า ไปกัน
คนก็เลยลุ้นให้กลับมาคืนดีกันไง ไปอีโกโก้สิไปอีโกโก้ก็ได้
คุณปูบอกว่าขอบคุณที่ลุ้นแต่ปูเลือกที่จะไม่คาดหวังอะไร
หวังแล้วเครียดนี่ตอนนี้โฟกัสอยู่กับงานความรักเอาไว้ก่อน
เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและเราจะทำงานด้วยกันซึ่งจะมีในเร็วนี้
อ้าวงานอะไรล่ะเนี่ยเออ
และที่ไปทำบุญวัดแขกด้วยกันเนี่ยคือปูเป็นขาประจำวัดแขกอยู่แล้ว
เคยไปไหว้พระด้วยกันก็เขาไม่เคยไป
เขาเคยไปไหว้ทำบุญที่อื่นแล้วเขาไม่เคยไปที่นี่
ปูก็เลยพาเขาไปเอ๊ะก็ดูเหมือนแฟนไหมคุณว่าไหม
ความรักเปล่าไปแก้แค้นเรื่องความรักหรือเปล่าไม่
รู้สึกดีต่อกันแต่ตอนนี้ปูเป็นห่วงเรื่องงานมากกว่า

มีคนมีเพื่อนผมอยู่ที่เมื่อก่อนก็

คุณนกที่อยู่ที่อยู่ที่อยู่ มาอีกแล้วเหรอ
เขาส่งมาผมบอกคุณหนุ่มจมูกเป็นอะไรอะไรดำติดอยู่

วันนี้เธอรู้ไหมว่าช่างแต่งหน้าเนี่ยแรงเงาหน้าเธอเยอะเกินไปหน่อย
คือนี่ ผมเคยโดนเตะจมูกตรงนี้ แก้มตอบเลยอะ
มันก็เลย มันคดนิดนึง คดนิดนึงแต่ก็ตรงนะเหมือนดูตรงๆตรง
ทำไมอะทำไมโดนเตะ แล้วทำไมถึงจัดให้ตรงไม่ได้อะ
กระดูกมันขึ้นมาเกยกันอย่างนี้เลยพี่โดนเตะตอนเด็ก ตอนเด็ก สัญญาได้ ตอน มันเลยหำ
ตอนโตคงไม่โดนเตะคงโดนกระทืบหน้าด้วย มันเหรอ
เขาเตะเธอเพราะอะไร เด็กทะเลาะกัน ไปเหลาได้

ขึ้นรบกวนหน่อยนะรถเมย์ว่าไงนะ

หน้าขึ้นรบกวนเข้าใจไหมเอาให้ไวสิอะไรเดี๋ยวก็บอกแล้ว
แล้วนั่งอยู่ตั้งนานมาฟังเรื่องปูเพิดเพลินเกิน
อยากจะรู้ว่าเขาจะเอาสะพ้ายหรือเปล่า อันนี้
โดนเมาส์ตัดผมสั้นน้องรถเมย์ของเรานะคะ
หลังจากเลิกคบกับไฮโซแม็กซ์งานนี้รถเมย์คนึงนิด
ก็บอกว่าก็บอกแค่อยากจะเปลี่ยนลุคเท่านั้นไม่ได้มีอะไร
แล้วก็มามดดำ วันนั้นนางก็พูดแล้ว
มดดำอึดก็คืออึดตัวแม่เลยทีเดียวนะฮะป่วยยังสู้
ตอนมาท็อกทะลุดาวก็ไม่สบายนี่แหละแล้วก็ยังมาอ่านข่าว
มันใส่ไข่อีกนู่นนี่นั่นต่างนานางานเยอะก็ไปฉีดยาแล้ว
ไม่ได้อึดเอิดอะไรหรอกไม่อึดหรอก
นางไม่อึดหรอกไม่เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ไม่ใช่
นางไม่สบายดันเสือไปออกกำลังกาย
ไม่ควรออกกำลังกายเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันจะต้องการพักผ่อน

ร่างกายมันยิ่งแบบวีคหนักเข้าใจไหม
เอานางคิดว่าออกแล้วจะดี ไม่ได้ก็ยิ่งวีคเลย

ไม่ได้เรื่องไม่เป็นเลย

ครับผมอากับจียอนนะฮะก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ
ที่หลายคนก็มองว่ามีสิทธิ์รีเทิร์นหรือเปล่า
เชิญอีกแล้วคล้ายๆปูกับโน้ตเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่เลิกกันมานะทุกวันนี้ก็ยังไม่มีสาวอื่นนะครับ
ก็เรื่องกลับมาคบกันเนี่ยคุณอาบอกต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ
โดยฝ่ายหญิงเนี่ยได้ออกมาแฉสาเหตุเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยแอบมีกิ๊กถึงแปดคน
ลดก็มีสิทธิ์ ราชัน อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันมีถึงแปดคนคุณจัดยังไง
ฉันขอถามคำนะ ลูกฉันนะอีบ้านนั้นนะทำไมมันแบบว่าเป็นคาสโนว่ากันไปหมดวะ
ทุกคนเลยอะ ไม่งั้นก็เป็นแอบเป็นแต๋ว อ่าเป็นแต๋ว อืม ท่านไม่ นี่ไงแต่ล่าสุดอะไรกันใครอีก ใครเป็นแต๋วพี่เขียนที่อาจจะเป็นนักร้องคนเมื่อกี้หรือเปล่า ใครเป็นแต๋ว แอนจี้เดี๋ยวหามานะ เดี๋ยวว่ากัน
บอกก็คุยกันตลอดเหมือนเคยนี่แหละ ดีขึ้นมากแล้ว แต่เรื่องกลับมาเป็นแฟนกันต้องต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะฮะว่าอย่างนั้น อ่า โอเคนะครับ อืม อะ อะ
กว่าจะได้เป็นนางงามนะจะยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยเดินทางออกไปนี่ไปกองถ่ายบุกป่าเขาลำนำไพเลยนะฮะทำกิจกรรม adventure ถึงชลบุรีโหดเลยโหดเลย เป็นแบบเรียลิตี้
เทรนเนอร์พิเศษคือคุณเมจิอโนมาเขามาวิเคราะห์รูปร่างของผู้เข้าประกวดต้องเป๊ะปังทุกส่วน จะมาย้วยย้วยไม่ได้บางคนเพลเผลออะไรนะนะเมจิเขาพูดตรงเลย วิจารณ์ตรงเลย
นะฮะงานนี้คงจะต้องมีร้องไห้ขนตาหลุดกันบ้างเขาว่างั้นนะ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เวลาห้าทุ่มทางไทยรัฐนะฮะช่องสามสิบสองของเรานี่เอง ฉันบอกแล้วมันไม่ใช่ฉันคนเดียวครับผม
อาทิตย์เลยนะนะฮะเดี๋ยวไปคุยกับทางคุณมิ้วกับคุณมิ้นท์นะฮะคุณเจแล้วก็คุณอาร์มด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เห็นบอกจะคุยเรื่องของ คุณหมอ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่หนุ่ม
หาเลย มาคุณอามครับคุณอามครับ ครับครับ

เล่าข่าวกีฬา เดี๋ยวมีประเด็นเรื่องฟุตบอลไทยกับซาอุนะ ใช่ครับ ใช่ใช่ คุณอาร์มจะเป็นคนเล่าใช่ไหม
เราลาคุณผู้ชมแล้วนะคะพบกันเย็นนี้ใช่ไหม หกโมงค่ะ ค่ะเย็นนี้ค่ะ